อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้น้อยลงนะคะก็คือปัญหาเรื่องของโรงเรียน
เรื่องของการซื้อบริการเด็กนักเรียนในโรงเรียน

คือผอนี่เป็นตำแหน่งที่มีไว้เฉย
เฉยแต่ไม่ได้มีคุณธรรมอะไรอยู่ในนั้นเลยประมาณสี่แปดอะใช่ไหมสี่เจ็ดอะ
ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้เลยค่ะ
ทุ่มตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่นำกำลังไปเลยนะคะ
ได้รับแจ้งมาว่ามีผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดกระบี่ในคดีค้ามนุษย์เนี่ย
ยังลอยหน้าลอยตาไปร่วมงานประเพณีลอยกระทงในพื้นที่ตำบลคลองยาอำเภออ่าวลึก
พากันไปเลยค่ะกับตำรวจภูทรอ่าวลึกตรวจสอบ
เจอตัวผู้ต้องหาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหนึ่งวัยห้าสิบปี
ตำรวจก็รวบคางานลอยกระทงเลยลากตัวมาสอบสวนที่โรงพักษพเมืองกระบี
เรื่องต้นผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมตัวไว้ในห้องขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนด้วย
เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คือมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ามนุษย์ และพัวพันการซื้อบริการผู้หญิงอายุ สิบห้า ปีแล้วก็ ยี่สิบ ปี ครับ
เขาบอกว่าผู้หญิงเด็กสาวเป็นคนออกมายอมรับว่าลักลอบค้าประเวณีค่ะ
และหนึ่งในลูกค้าที่มาซื้อบริการก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้แหละ
หลักฐานก็มีเป็นแชทคุยกันระหว่างผู้ต้องหาคนนี้กับเด็กสาวแล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงที่ทำหน้าที่จัดหา
ถึงขั้นเขาถึงได้ออกหมายจับได้ไงคุณ
หมายจับจะออกได้ก็ต่อเมื่อคุณกลายเป็นผู้ต้องหานะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอสอบสวนกันอย่างลึกแล้วก็รายละเอียดอีกทีนึง
ว่าตกลงแล้วเรื่องราวเนี่ยจริงเท็จยังไง
แล้วก็ที่เด็กเปิดเผยมาบอกว่าขายบริการไปสองครั้งนะครับ
ก็ต้องตามจับกลุ่มตัวต่อนะครับ